จะมาแทนพี่ตังได้หรือเปล่า

อาจารย์เขารู้ว่าเราแอบไปเดินสาย

เราก็ได้เปลี่ยนจากฟุตซอล

ซึ่งแบบเรามาเมืองทองมันก็เซอร์ไพรส์แล้ว
จุดจุดเริ่มต้นของผมก็คือ
การที่เราได้เห็นรุ่นพี่แถวบ้านเราอย่างนี้ครับ
เพราะว่าบ้านผมเนี่ยเป็นคนที่เกิดที่จังหวัดนนท์อยู่แล้ว
แล้วก็จังหวัดนนท์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงทางด้านฟุตซอล

เราเห็นรุ่นพี่เราเนี่ยเขาเล่นฟุตซอลมา

ตอนเด็กๆเราก็แบบเหมือนไปขอเขาเล่นเนี่ยเจอรุ่นพี่อะไรเงี้ย

แล้วก็แบบได้เริ่มเล่นตั้งแต่อนุบาล
ตอนนั้นก็คือเหมือนเด็กทั่วไปครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบอลนักเรียน
เราก็ต้องเหมือนเรียนไปด้วยช่วงเย็นก็มาฝึกซ้อม

แล้วก็รุ่นพี่หลายๆคนที่จบจากที่นั่น
ส่วนใหญ่ก็ได้ขึ้นไปเล่นฟุตซอลลีก
ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์

ช่วงม สี่ เนี่ยผมเนี่ยต้องย้ายไปโรงเรียนปทุมคา
เหมือนเขาเห็นฟอร์มเราเขาอยากได้ตัวเรา

สนใจไหมที่จะไปเรียนที่ปทุมคงคา
ทางอาจารย์กับคุณพ่อเขาก็แบบเห็นด้วยว่าควรไปนะ

โรงเรียนปฐุมคงคาเนี่ยเขาก็แบบมีชื่อเสียงทางด้านฟุตซอลอยู่แล้ว
เรื่องแบบกีฬาฟุตซอลฟุตบอลเนี่ยเขามีชื่อเสียงอยู่แล้ว
พอลองคุยกับอาจารย์แล้วคุยกับคุณพ่อแล้วครับ
ก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่โรงเรียนปทุมคา
ตอนนั้นก็คือช่วงม สี่ถึงม หกครับ
เราก็เล่นเล่นเล่นโรงเรียนปทุมคามา
ก็ได้แบบแชมป์เก็บอะไรมาแบบหลายรายการมาก
ทำให้เหมือนแบบเราก็แกร่งขึ้น
แล้วก็แบบมีประสบการณ์จากการเล่นฟุตซอลมากขึ้น
ส่วนใหญ่ที่ผม มีประสบการณ์ก็น่าจะเป็นฟุตซอลเดินสายครับ
เราเล่นฟุตซอลตั้งแต่ช่วงม.ต้นเนี่ย

มันก็จะมีพวกรายการบอลนักเรียนอะไรต่างๆเนี่ย
เราก็แบบคว้าแชมป์มาบ้างอะไรบ้าง
ถ้าแบบเป็นประสบการณ์ที่รู้สึกว่ามันมันทำให้เราเล่นฟุตซอลได้แบบแข็งแกร่ง
และทำให้คนรู้จักผมมากขึ้นเนี่ย

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมกับเพื่อนเนี่ยก็ก็แบบว่า

แต่ซึ่งตอนนั้นโรงเรียนของเราปฐุมคาอาจารย์เขายังไม่อยากให้ไปเดินสาย
เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าไปเล่นเจอผู้ใหญ่อย่างนี้
เจอผู้ใหญ่เตะอาจจะเจ็บบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเรา

ก็แอบแอบอาจารย์ไปกลางคืนไปเตะบอล
แล้วก็ทีนี้เหมือนกลับมาอาจารย์เขารู้ว่าเราแอบไปเดินสาย
เหมือนมีคนโทรฟ้องเขาเขาก็กลับมาตี
ตีพวกเราแบบเหมือนเป็นห่วงว่าแบบไม่อยากให้ให้พวกเราออกไปเล่นครับ
ตอนนั้นพอเราไปเล่นแล้วเราก็ยังแอบอีก
แบบมันเหมือนรายการต่อเนื่องพอเราแอบไปอย่างเงี้ย
แล้วแบบมีแต่คนรู้จักเฮ้ยเด็กพวกนี้มันมาจากไหนอะไรเงี้ย
ทำไมเล่นดีจังเจอผู้ใหญ่แล้วแบบเล่นดีชนะด้วย
จนแบบวันหนึ่งครับแบบเหมือนทีมของผมที่แบบเพื่อนกันแอบไปเล่นกันเนี่ย
เหมือนเข้าชิงเข้าชิงในรายการฟุตซอลเดินสายครับ
อาจารย์เขาก็รู้แหละว่าแบบเราแอบไปดูอะ
พอเราแข่งสมมติพวกเราเล่นดีเขาเห็นเราได้แชมป์

และหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้ปิดกั้นให้แบบไม่ต้องเดินสายเลย

ผมมีโอกาสที่ได้เข้าไปร่วมซ้อมกับสโมสรชลบุรีบลูเวฟ
ตอนนั้นเนี่ยเราก็ไปซ้อมประมาณเดือนสองเดือนใช่ไหม

แต่ผม อยากอยากเข้าจุฬาเพราะว่ามีรุ่นพี่หลายคนที่จบจากโรงเรียนปทุมไปเนี่ย
ก็ได้ไปเล่นฟุตซอลในในรั้วมหาวิทยาลัยของจุฬาใช่ไหมครับ
ถ้าเราเซ็นสัญญากับชลบุรีบลูเวฟ
แล้วก็เราจะไปเรียนจุฬาถามว่าเราจะเหนื่อยไหม
แล้วเราจะมีเวลาเรียนไหมมีเวลาซ้อมไหม
เพราะว่าถ้าเราเข้าไปจุฬาแรกๆเนี่ยมันก็ต้องเรียนหนัก

ระยะทางมันไม่ได้อยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยครับปรึกษาคุณพ่อ
และสุดท้ายก็คือเราไม่ได้เซ็นสัญญากับชลบุรีบลูเวฟ
แล้วก็เลือกที่จะเข้าจุฬา จุดพลิกผันจริงๆก็คือช่วงที่ผมเข้าจุฬาผมเนี่ยเข้ามาเล่นฟุตบอลใหญ่ตอนแรกเนี่ยผมเข้าโครงการฟุตซอลในรอบแรกของจุฬาลงกรณ์แต่ผมเข้าไม่ได้เพราะว่าคะแนนแกดแพดผมไม่ถึงครับ
มันเหมือนแบบมันผมลงสอบไปห้าตัวแต่ผมสอบแค่สองตัว
อีกสามตัวผมแบบช่วงบ่ายผมไม่รอผมก็เลยกลับบ้าน

เขาก็เลยแนะนำให้แบบว่าลองมาคัดฟุตบอลไหมเผื่อแบบมีโอกาส ได้เข้า
เขาก็มองว่าการเล่นฟุตบอลเนี่ยมันน่าจะไปได้ไกลกว่าการเล่นฟุตซอลนะครับ
ด้วยหลีกอาชีพด้วยรายได้อะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
เราก็ลองไปคัดดูพอไปคัดปุ๊บเออเราติดโครงการฟุตบอลของจุฬา
เราก็ได้เปลี่ยนจากฟุตซอลมาเล่นฟุตบอลในตอนนั้นเลย
ถ้าเป็นโครงการของที่จุฬาครับโครงการฟุตบอลนะครับ
มันจะเป็นเหมือนโครงการกีฬาชาตินะครับ ส่วนใหญ่แล้วคือถ้าเป็นรอบแรก
เขาจะรับเฉพาะพวกที่แบบว่ามีชื่อติดทีมชาติ
แต่ตอนนั้นผมไม่มีอะไรเลยเพราะว่าผมเล่นฟุตซอลมาตลอด
ผมจะมีแค่เหมือนช่วงมห้าที่โรงเรียนปฐุมคงคาครับ
ตอนที่ผมเล่นฟุตซอลเนี่ยโครงการฟุตบอลใหญ่ของที่โรงเรียนปทุมคา
เขากำลังจะคัดฟุตบอลเจ็ดสี
เขามองว่าเหมือนฟุตบอลเจ็ดสีเนี่ยที่มาเล่นเจ็ดคน
เขาคิดว่านักฟุตซอลน่าจะเหมาะกับรายการนี้
เขาก็เลยไปขออาจารย์สมชาติอะครับให้แบบยืมตัวนักฟุตซอลบางคนเพื่อมาเล่นบอลเจ็ดสี
พอเราไปเล่นเจ็ดสีแล้วเหมือนแบบเรามีผลงานใช่ไหม
ผมก็เลยเอาผลงานตรงนี้ไปยื่นเข้าจุฬา

เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนจากฟุตซอลมาเป็นฟุตบอล
ซึ่ง มันมันแตกต่างครับ
ฟุตซอลฟุตบอลด้วยขนาดสนามด้วยพื้นสนามหลายๆอย่างครับ
Basic ต่างๆ ที่เรามีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นฟุตซอลไปเกือบหมด

เราก็เหมือนต้องปรับปรับแบบทั้งเรื่องการจ่ายบอล
เรื่องทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับฟุตบอลทักษะการวิ่ง
ซึ่งมันใช้ใช้แรงที่ค่อนข้างต่างกันอยู่แล้ว
ฟุตซอลเนี่ยถ้าเราเหนื่อยเราก็สามารถเปลี่ยนตัวออกได้

แล้วก็ผมไม่ได้เล่นจริงตอนผมเข้าปี๒
ตอนนั้นเนี่ยเราก็เล่นแต่เราก็ยังไม่ได้รับโอกาสเท่าไหร่
เพราะว่าเรายังต้องปรับแบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับฟุตซอลมาฟุตบอล

แล้วก็ คอยได้คำแนะนำจากโค้ชจากพี่ๆที่เขาเคยเล่นอยู่แล้ว

ต้องบอกก่อนว่าทักษะฟุตซอลเนี่ยก็คือมันเป็นสนามเล็ก
ซึ่งจุดเด่นของนักฟุตซอลเลยส่วนใหญ่ก็คือ
การเอาตัวรอดในที่แคบ แล้วก็ไม่เสียบอล
เพราะว่าถ้าเราเล่นฟุตซอลเนี่ยแล้วเราแบบเอาตัวรอดไม่ได้
ถ้าเราเสียบอลเนี่ยอาจจะโดนฉกบอลแล้วก็ถึงประตูได้เลย

ซึ่งนักฟุตซอลส่วนใหญ่จะเสียบอลยากมาก
ผมก็เลยเอาทักษะตรงนั้นเนี่ยมาปรับใช้กับฟุตบอล
ก็คือเวลาเราโดน press โดน pressing อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็จะออกบอลแล้วก็ขยับให้เพื่อนส่งง่ายขึ้น

แล้วก็เวลาเราโดนบีบในที่แคบๆเนี่ยเราก็สามารถแกะออกได้
ผมมองว่าตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเด่นของนักฟุตซอลที่มาเล่นฟุตบอลด้วยครับ
ก็เหมือนเรารู้ข่าวข่าวดีมาจากพี่เต็งอะครับ
บอกว่าเมืองทองเนี่ยสนใจเรานะอยากได้เรามาร่วมทีม
ตอนนั้นก็แบบดีใจเพราะว่ามันเป็นแบบอีกโอกาสหนึ่งของเรา
ที่แบบเราก้าวขึ้นจากลีกลีกทีสามอย่างเงี้ยแล้วขึ้นมาไทยลีก
ซึ่งผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่มันยากมาก
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่แบบโชคดีมากๆนะ
ที่แบบขึ้นจากทีสามมาทีหนึ่งแล้วเราแบบได้ได้เล่นจนแบบถึงทุกวันนี้เลยครับ
คือเป็นช่วงที่ผมเข้ามาเมืองทองปีแรกเลย
คือมีทั้งแบบพี่ตังพี่มุ้ยพี่เก่งอะไรอย่างนี้ครับ
เราเข้ามาช่วงแรกเนี่ยมันก็ตื่นเต้นเพราะว่า
เรา ไม่เคยเจอพี่เขาในในแบบที่อยู่ทีมเดียวกันเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
เราเคยเจอแค่แบบเขาในทีวีเราเราดูเขาเล่นเราแบบเชียร์เขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็ทำให้แบบพอมาแรกมันตื่นเต้น
มันก็ทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมา
ทุกคนก็บอกแบบให้เราขึ้นมา
แต่แบบในมุมมองนะตอนนั้นเราก็แบบยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น

เพื่อที่จะทำให้มันดีเหมือนที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็เลยแบบทำให้เราแบบรู้สึกกดดันด้วย

มันก็มีหลายคนที่ตั้งคำถามไม่ว่าจะเป็นแบบแฟนบอล
เราเป็นใครมาจากไหนจะมาแทนพี่ตังได้หรือเปล่า

เพราะว่าเราเรามีหน้าที่ตรงนี้โค้ชมอบหมายให้เราแล้ว

เราไม่ได้มาแทนใครหรือว่าเราไม่ได้เอาตัวเราไปเทียบกับใคร
คือเราก็ทำดีที่สุดในแบบที่เราเป็นในแบบนี้ครับ
ก็ทำให้จนวันนั้นถึงวันนี้
ทำให้คนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ชอบในสไตล์การเล่นของเรามากขึ้น
ถ้าเล่นฟุตบอลจริงก็นับตั้งแต่ปีหนึ่ง

ก็ตอนนี้ ยี่สิบห้า ก็ประมาณ ห้า ปีครับ
เล่นที่จามจุรีก็คือจุฬาสามปี
แล้วก็มาเมืองทองปีนี้เข้าปีที่สามแล้วครับ

มันแปลกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เล่นฟุตบอลมาแล้วแบบ

เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบมันมันเซอร์ไพรส์

แล้วเราแบบเล่นแค่ปีเดียวเกือบเกือบสองปีอย่างเงี้ย
มันก็ทำให้เราติดทีมชาติอีกมันเซอร์ไพรส์มาก

การจ่ายบอลให้เพื่อนเล่นง่ายให้อะไรออกบอลง่ายๆ
เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเลี้ยงบอลเท่าไหร่
ด้วยตัวผมคิดตลอดว่าแบบแต่ละแมตช์ลงไปไม่
เล่นบอลง่ายๆออกบอลง่ายๆไม่เสียบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ

ก็ทำให้แบบผมได้จ่ายบอลมากขึ้น
เกมจะไปเป็นแนวทางไหน เราจะเล่นรุกตรงไหน

มันต้องใช้สมองเวลาแบบลงไปด้วยหลาย ๆ อย่าง

แบบฝึกฝนมาจากฟุตซอลมาปรับใช้กับฟุตบอล

แล้วก็ด้วยบทบาทของตัวผมณอยู่เมืองทองนะตอนนี้

มันเป็นแมท official แรกที่ผมได้ติดทีมชาติแล้วก็ได้เล่นแบบจริง ๆ เลย

ถ้าเราแบบไม่ไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้

แมทที่แบบจดจำในในในทางที่ไม่ดีของเราได้ครับ

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโค้ชเนี่ยอย่างมาโน่เขาก็แบบ พูดกับผมแค่คำเดียวว่า
ลงไปเล่นด้วยความมั่นใจเงี้ยผมก็เลยคิดว่าผมลงไปเนี่ยผมทำให้ดีที่สุดจะได้หน้าที่ไหนแบบจะเล่นกลางหรือลงมาเล่นหลังเนี้ยจะถนัดไม่ถนัดอย่างเงี้ยก็ขอให้แบบว่าทำให้ดีที่สุดอะแล้วถ้าเราทำดีที่สุดแล้วในในแบบที่เราเป็นเนี่ยผมคิดว่าผลที่ออกมา